ดูความเคลื่อนไหวของอดีตพระยันตระหน่อยนะฮะที่กลับมาที่ประเทศไทย
บอกว่าจะกลับไปสหรัฐอีกครั้งก็ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
วันนี้อดีตพระยันตระยังอยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับสำนักสงฆ์เกพะลิตาโพธิวิหาร
เมื่อวานเราก็ตามข่าวกันมาแล้วนะครับได้สัมภาษณ์ไปแล้ว
คืออดีตพระยันตราก็ยืนยันว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่ อืม
เพียงแต่ว่านุ่งห่มจีวอนไม่เหมือนแล้วก็ไม่ได้โกนผมโกนคิ้วโกนหนวดแค่นั้นเอง
พระสงฆ์มากราบไหว้อะไรเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขา
เคารพสัทธาอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนวันนี้ก็มีการ แสดงธรรมนะ
มีลูกศิษย์ลูกหาคนที่เลื่อมสายศรัทธาอดีตพระยันตระก็มากันห้าสิบกว่าคนได้
ทั้งประชาชนทั่วไปมีพระพิสุสงฆ์ก็มาด้วยนะฮะ
นี่นะครับมีหลวงพ่อคล้ายจากสำนักสงฆ์น้ำตก
ธรรมรสที่จังหวัดระยอง วันนี้มาหาอดีตพระยันตระด้วยนะครับ
นี่มาจากระยองนะครับมาที่สะแก้ว บอกว่าคิดถึงมาก
ขอมาเห็นหน้ากันก็พอ พอได้เจอกันเสร็จก็ขึ้นรถตู้กลับไป
ค่ะ อ่านี่แต่ก็เนี่ยฮะก็มีการว่งการไหว้
ทั้งประชาชนทั่วไปทั้งพระสงฆ์อะไรก็มากราบมาไหว้
อดีตพระยันตระกัน อดีตพระยันตระบอกว่าในส่วนของตัวเองเนี่ย
ก็คือรู้สึกคิดถึงแผ่นดินเกิดประเทศไทยก็เลยมาในครั้งนี้
คิดถึงญาติโยมโดยเฉพาะลูกศิษย์ที่ตอนนี้ก็แยกย้ายอยู่ตามวัด
หรือว่าสำนักต่างต่างหลากหลายพื้นที่ ส่วนเรื่องที่ว่า มีพระสงฆ์มาไหว้เนี่ย
พระยันตระบอกว่าที่มีคนวิจารณ์กันว่ามันไม่สมควรเนี่ย
ก็ขอให้สังคมเนี่ยลองพิจารณาดูเอาเถิดนะทุกคนที่เขามาไหว้ อัตมาเนี่ย
ก็เพราะว่าทุกคนยังเห็นว่าเป็นพระอยู่ในใจ และยังเคารพนับถืออยู่
เพราะเขาเห็นอาตมา เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระอยู่ในใจ และการปฏิบัติของอาต
มาก็ยังเป็นพระเต็มเปี่ยม มายังปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติทุกอย่างเพียงแต่ไม่ได้
ของผมทั้งหมด ทั้งที่นี่เป็นแผ่นดินเกิด เป็นมาตุภูมิ
อาตมา เป็นคนปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทีนี้เรื่องที่ว่าในอดีตเนี่ยเคยถูกมหาเทราสมาคมมีมติ
ขับให้พ้นจากความเป็นสงฆ์ถึงขั้นอาบัติปราชิก
เพราะไปเสพเมถุนไปยุ่งเกี่ยวกับศรีกา
แล้วก็มีการถูกแจ้งความดำเนินคดีหลายข้อหาแล้วก็หลีภัยไปอยู่ที่สหรัฐ
ตอนนี้คดีหมดอายุความหมดแล้วนะฮะถึงกลับมาตรงนี้นะครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคดีอะไร อดีตพระยันตระ
วันนี้ที่ถูกถามเรื่องนี้บอกว่าไม่ขอพูดถึงนะฮะ
เพราะมันผ่านมานานแล้วแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้หนีนะ
คือพอมีการต่อสู้คดีในชั้นศาลเนี่ยเหมือนกับมีการเลื่อนนัดกันไปเรื่อย
ในช่วงเวลานั้นตัวเองไม่สามารถจะออกเผยแผ่ศาสนาได้
ตัดสินใจไปอยู่อเมริกาดีกว่าประมาณอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ล่าสุดวันนี้นายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย
บอกว่าได้ทำหนังสือด่วนร้องเรียนไปยังมหาเถระสมาคมแล้ว
เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดกับอดีตพระยันตระ
กรณีที่ยังคงออกมายืนยันผ่านสื่อมวลชนต่างว่าตัวเองยังเป็นพระ
หรือว่าเป็นนักบวชทั้งทั้งที่พ้นจากความเป็นพระไปนานแล้ว
แล้วก็ห้ามบวชอีกด้วยเนื่องจากอาบัติปราชิก
จากการเสพเมถุนเป็นที่คอรหาของชาวพุทธทั่วไป
โดยให้ทางมหาเถระสมาคมดำเนินการเอาผิด
ฐานแอบอ้างเป็นพระโดยเร็ว ให้รีบดำเนินการ
ก่อนจะกลับสหรัฐ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ด้วย
แล้วก็ให้ออกมาตรการจัดการกับพระสงฆ์พระพิสุต่าง
ที่ไปกราบไหว้อดีตพระยันตราด้วย
พระยันตะกลับมาแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นพระอยู่
ครับ ก็เข้าข่ายนะฮะการฝ่าฝืนกฎหมาย ของประเทศเรา
โดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปด ระบุไว้ชัดเจน
ใครก็ตามที่มาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ในพุทธศาสนา

พระยันตะจะอ้างว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่เนี่ย
เพราะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่า

เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดโดยชัดเจน นี่แหละค่ะการกลับมาของอดีตพระยันตระเนี่ยก็เป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันเลยนะคะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระแสวิจารณ์หลักๆก็คือเรื่องของภาพที่มีพระสงฆ์ก้มกราบ